ป้ายโฆษณามันมันพังลงมาเลยอะเพราะลมมันแรงมากนะคุณผู้ชม
นี่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นภายในซอยงามวงวานเจ็ดนี่ตรงนี้ค่ะ
จากข้างบนมาเลย นี่แหละค่ะคือลมมันแรงมากจริง พังลงมาแบบเนี้ย
ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่เนี่ยที่ติดตั้งอยู่บนดาดฟ้าของอาคารพาณิชย์
สูงสามชั้นสำนักงานซีคอนจำกัดศูนย์งามวงวานนะคะ
มันหักเนี่ยเห็นไหมล้มทับอาคารใกล้กันเนี่ย
อาคารนี้เปิดเป็นอะไรอะ ร้านรับทำเฟอร์นิเจอร์
จะบอกว่าร้านรับทำเฟอร์นิเจอร์ที่ไอ้ป้ายมันล้มทับเนี่ยนะคะ
หลังคาเนี่ยทะลุเลยนะ
กลายเป็นว่าน้ำฝนเนี่ยต้องไหลเข้าไปในตัวอาคารนะคะ โอ้โห
โอ้โหเดือดร้อนนะแล้วก็ยังไม่พอค่ะ
บริษัทสินเชื่อถูกป้ายโฆษณาล้มทับเสียหายเช่นเดียวกัน
รถกระบะที่จอดไว้ตรงนั้นก็เหมือนกันแล้วเห็นไหมคะด้านล่าง
เศษอิดเศษชิ้นส่วนกระจายเกลื่อนแบบนี้เลย โอ้โห
เนี่ยกังวลมากเลยความปลอดภัยของคนที่เข้าออกซอยงามวงวานเจ็ด
นี่ดีนะไม่มีรถจอดอยู่แถวนั้นไม่งั้นโดนไอ้เศษอะไรมันลงมาทับนะฮะ
ค่ะนะทีนี้เราไปคุยกับคุณต้อยพิทักษ์อายุสี่สิบสองปี
เป็นเจ้าของร้านรับทำเฟอร์นิเจอร์บอกว่าก่อนเกิดเหตุในพื้นที่
ฝนตกลมแรงมาก เป็นแบบนี้สักประมาณเกือบชั่วโมง
ก่อนจะได้ยินเสียงดังโครมก็เลยวิ่งไปที่ชั้นสาม
ไปพบว่าแงนขึ้นไปดูหลังคาทะลุแล้ว
และน้ำฝนรั่วไหลเข้าบ้านเต็มเลยนะคะส่วนรถกระบะที่เสียหายของตัวเอง
ก็จอดตรงนั้นด้วยนะคะ เสียหายด้วยทั้งบ้านทั้งรถ
แล้วก็หล่นลงมาซ้ำอีกสุดท้ายแล้วก็มีการไปแจ้งความไว้ที่
สพรัฐนาธิเบสนะคะส่วนป้ายโฆษณาเนี่ย
เจ้าหน้าที่กองช่างของเทศบาลนครนนทบุรีบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบ
ต้องมีการลื้อถอนออกก็ต้องทำอยู่แล้วแหละนะคะ
ถึงบอกไงว่าฝนตกลมแรงเนี่ยอย่าเข้าไปใกล้ไอ้ป้ายลักษณะใหญ่แบบนี้